มีการแชร์คลิปในโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะ
ลูกสาวคนหนึ่งอายุสิบสี่คนหนึ่งอายุสิบสอง
ถูกป้าแท้ป้าคือพี่สาวพ่อนะ

โอ้โหเป็นแผลผู้พองปวดแสบปวดร้อนกันนะคะ
สาเหตุคือเรื่องไม่ได้มีอะไรเลย
คือป้าเนี่ยเรียกให้หลานสองคนไปเจอ
แต่พ่อบอกว่าเดี๋ยวให้หลานกินข้าวก่อนแล้วค่อยไป
ป้าไม่พอใจเดินมาคือบ้านอยู่ใกล้กัน
ป้าเดินมาแล้วก็เนี่ยเหมือนแบบหม้อหุงข้าวอะ

ไม่พอใจแค่เรื่องแค่นี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ เดี๋ยวไปหาหมอลูกเดี๋ยวไปหาหมอ อันนี้ เดี๋ยวจี
เนี่ยเด็กก็ร้องใหญ่เลยมัน

น้ำร้อนแบบหุงข้าวอยู่บนเตาอะ

เนี่ยค่ะพ่อก็ช่วยประถมพยาบาลนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านบ้านหลังนี้ค่ะ
ก็ไปเจอเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคง

เจ้าหน้าที่อบตบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก
และผู้มนุยการโรงเรียนก็กำลังเยี่ยมน้องสองคนอยู่อะค่ะ
น้องทั้งสองคนก็อายุสิบสี่คนนึงสิบสองคนนึงนะคะ
คุณพ่อก็คือคุณพ่อนิพนธ์แหยมนุษย์
น้องสองคนที่เป็นลูกสาวก็คือเด็กหญิงนิธิพรแหยมนุษย

เด็กหญิงสุภาพรแหยมนุษย์น้องส้มโอคนนี้อายุ สิบสอง
น้องเขาก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กค่ะ
เขาก็เลยเล่าถึงเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปภาพเมื่อสักครู่
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็น
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือน้องทั้งสองคนเขากลับมาจากโรงเรียนเขาก็หุงข้าวกันอยู่
แต่ว่าป้าก็คือนางสุนีแหยมนุษย์อายุห้าสิบกว่าแล้วนะ
อายุห้าสิบสองเป็นป้าแท้ด้วยเรียกให้หลานสาวทั้งสองคนไปเจอหน่อย
อยู่ใกล้กันแต่พ่อบอกว่าเดี๋ยวก่อนให้ลูกเขากินข้าวให้เรียบร้อยก่อน
เหมือนกับป้าไม่พอใจ ป้าก็เดินมาหาถึงบ้านเลย
เหมือนเมาเดินมาก็ทะเลาะมีปากเสียงโวยวายแล้วหันไปเห็นว่ามีหม้อหุงข้าวตั้งอยู่บนเตาถ่าน
โอ้โห เนี่ยเป็นแผลตามร่างกายหลายแห่งเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่บ้านอยู่ใกล้กัน

ก็วิ่งมาดูก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
ก็ช่วยกันประถมพยาบาลกันเบื้องต้น
แล้วก็พาน้องไปที่โรงพยาบาลเนินมะปราง
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

อาการบาดเจ็บของน้องทั้งสองคน
ที่ท่านได้เห็นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะ

เดี๋ยวเราจะมีบัญชีช่วยเหลือขึ้นให้ด้วยนะครับ
เพื่อท่านสงสารน้องแล้วก็พอมีกำลังจะช่วยเหลือได้นะครับ
น้องแตงโมบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่อยากให้ป้ากับพ่อทะเลาะกัน

แต่ว่าญาติกันอยู่บ้านติดกันเลย
ที่สำคัญก็คือเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของน้องเนี่ย
เธอบอกว่าอยากมีไฟฟ้าใช้ที่บ้าน

ต้องจุดตะเกียงทำการบ้านอ่านหนังสือนะ

ใช่แสงไฟมันก็ไม่พอ

อ่านหนังสือทำการบ้านทุกวันทุกคืนนะครับ

เพราะว่าพ่อกับแม่เลิกรากัน

ครอบครัวก็ยากจนแต่ละวันได้เงิน

วันละสิบบาท บางวันก็

ก็ต้องไปรับจ้างพับถุงกระดาษ

นะครับ นางบุญสมมารอดซึ่งเป็นครู
พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็

ทีแรกคิดว่านายนิพนธ์เนี่ยดื่มเหล้าเมา
ได้ยินเสียงเด็กร้องก็รีบมาดู

มาถึงก็พบว่าอ้าวป้ากับพ่อทะเลาะกัน
แล้วก็สาดหม้อข้าวใส่กัน

ตำรวจก็มานะครับมาสอบปากคำ

หรือว่าอาจจะเจรจากลายเกลี่ยกันได้
แต่ที่น่าสงสารก็คือว่าบ้านที่เด็กอาศัยอยู่เมื่อก่อนเนี่ย

หน่วยงานราชการเขาก็ทราบข่าวว่าไม่มีที่ดินอยู่อาศัยอะไรกัน

แต่ต้องต่อพ่วงไฟฟ้าจากบ้านของป้า
ระยะหลังพ่อกับป้ามีปากเสียงทะเลาะกันคุณเขียนมาสอน

ป้าก็เลยตัดไฟ ไม่ให้ใช้ไฟ
เด็กทั้งคู่เลยต้องจุดตะเกียงทำการบ้านอ่านหนังสือ

ตอนนี้ก็มีผู้ที่ใจบุญที่ทราบข่าว
ก็เคยมาช่วยเหลือนะ
มาช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก
เดี๋ยวเขาจะมาดูแลเรื่องการขอไฟฟ้ากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้
พฤษภาคมจะลงพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วน้องทั้งสองคนนะถึงแม้ว่าจะยากจน
จะลำบากยังไงจุดตะเกียงอ่านหนังสือ

ได้ที่หนึ่งนะพอโรงเรียนเป็นคนบอกเองเลยค่ะ
ผอสุรกิจศรีคามผอโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กนะคะ
น้องแตงโมอยู่ม๒

สอบได้ที่หนึ่งของห้องเป็นประจำ
พอโรงเรียนก็เลยบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
เรียกน้องทั้งสองคนมาคุยก็ให้คุณครูเข้ามาดูแลที่บ้านเลยนะคะ

หลังเกิดเรื่องเนี่ยก็มีคนใจบุญโทรศัพท์ไปถามเยอะเลยนะ
อยากจะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะหมายเลขบัญชีขึ้นให้หน้าจอตอนนี้แล้วนะคะ
สามารถช่วยเหลือน้องได้ชื่อบัญชีก็คือ
เด็กหญิงนิธิพรแหยมนุษย์นะคะ

สาขาเนินมะปราง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ห้า เก้า แปด ห้า ห้า แปด ค่ะ
แบงค์ออมสินเนินมะปรางพิศนุโลกนะฮะ
เด็กที่ยากจนลำบากเนี่ยนะเขามีแรงขับแรงผลัก

เขาจะเรียนดีผลการเรียนดี
น้องที่มีความพร้อมกว่าดูไว้บ้างนะฮะ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องที่เขาลำบากแล้วก็ดูเป็นตัวอย่าง
บางคนเนี่ยพร้อมทุกอย่างเลยแต่ไม่เรียนไม่ตั้งใจเรียนเลย
แต่เด็กที่เขาแบบไม่มีความพร้อมเลยเนี่ย
บ้านก็ลำบากยากจนเนี่ยเขาทำทุกอย่างเพื่อเรียนหนังสือ